สนับสนุนโดย บริษัท ปตท จำกัด มหาชน
วันนี้นะคะจันก็อยู่ที่โครงการเพื่อผู้สูงอายุนะคะ
ก็เป็นครั้งแรกของจันเลยกับโครงการนี้ค่ะ

เพราะว่าคุณแม่ค่อนข้างที่จะสนิทกับคุณยาย

เพราะว่าตอนช่วงที่คุณยายไม่สบาย

ในช่วงสุดท้ายของท่านเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ค่ะ

เวลาทำแล้วคุณยายที่เข้าร่วมโครงการ

เพื่อหาทุนเข้าโครงการอีกทีหนึ่งค่ะ
สำหรับจัดเรื่องงานฝีมือนะคะห่างไกลมากค่ะ

เพราะว่าก็เป็นการนอกจากฝึกสมาธิของคุณยาย
แล้วก็ยังฝึกสมาธิของจักรจันทร์ด้วย

นี่หนูตั้งใจทำเต็มที่
อย่างนี้แล้วเอาไม้เข้าไปอย่างนี้

จากสองแผ่นนะคะ เอามาประกบ กัน ค่ะ
ทำไมคุณป้าทำดูง่ายหนูทำไม่ได้อะคะ

รวมกลุ่มให้ผู้สูงอายุได้มารวมกันพบปะสังสรรค์กัน
แล้วก็เราก็จัดให้มีอาสาสมัครเยี่ยมผู้สูงอายุที่เปราะบาง

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เราก็ทำร้านคุณตาคุณยาย

เรารับบริจาคของใช้ผู้สูงอายุที่เลิกใช้แล้ว

ด้วยการให้เช่าในระยะสั้นระยะยาว

จากฝีมือการเรียนวิชากพอ

ได้พูดคุยจันรู้สึกว่าเออเราหายเหงา

ได้มาพบปะพูดคุยเจอคนในวัยเดียวกัน

สำหรับจันนะคะก็อยากฝากถึงคนทางบ้านนะคะ

ก่อนที่เวลานั้นจะหมดไปอะไรอย่างนี้ค่ะ

เราก็อาจจะแบบลืมนึกถึงคนที่บ้านที่รออยู่